คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อต้องบอกว่าคลานตามพี่สาวมาติดเลย
สำหรับม่อนธนชัยนะคะน้องชายสุดหล่อของมิ้นท์ชะลิตาคุณ
คือหล่อมากหน้าตาดีมากแล้วก็หุ่นเป๊ะมากตามรอยพี่มาติดติดเลยนะคะ
สำหรับหนุ่มคนนี้ซึ่งนอกจากหุ่นจะเป๊ะหน้าหวานมาพร้อมกับรอยยิ้มแล้ว
อัธยาศัยของน้องเนี่ยก็น่ารักเลยทีเดียวนะโดยหนุ่มม่อนบอกว่า
หลังจากตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงให้กับค่ายย่านอโศกกว่า ห้า ปี
เจ้าตัวก็ตั้งใจจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดให้สมกับโอกาสที่ได้รับ
และถ้าใครที่คิดว่าเจ้าตัวเป็นเด็กเส้นได้พี่สาวมาช่วยเนี่ย
ขอบอกเลยนะคะว่าคิดผิดเพราะเจ้าตัวยอมรับว่ากว่าจะมีผลงานการแสดงเรื่องแรกเนี่ย

เราไปแคะหลายที่นะแต่ว่าแบบไม่ได้อะไรอย่างนี้
พอได้ก็แบบรู้สึกตื่นเต้นรับรับเลยอะไรอย่างนี้
คือพี่มิ้นท์อยากให้เราเข้ามาด้วยตัวเองด้วย
แบบว่าเหมือนกับว่าถ้าเรามีเส้นสายเข้ามามันก็จะแบบ
เหมือนกับคุณได้งานง่ายอะไรก็จะดูง่ายไปหมดอะไรอย่างนี้
แล้วเขาเลยแบบให้พยายามเองนี่เราก็แบบพยายามแบบไปแคสอะไรเต็มที่ครับ

พอมีโอกาสเราก็เออบอกว่าเออเดี๋ยวก็โอเคนะแม่จะได้ช่วยทำงานอะไรอย่างนี้
ช่วยกับพี่มิ้นเพราะว่าพี่มิ้นก็เหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่ตั้งแต่เด็กแล้วเราก็แบบอยากแบ่งเบาภาระ
กลัวคนด่ามากกว่าแบบว่าเฮ้ยนี่น้องนางเอกนะทำไมเล่นอย่างนี้อะไรอย่างนี้

เราเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกด้วยแล้วแบบพี่มินก็ส่งไปเรียนแอคติ้ง
เราก็แบบเออชอบอยากลองดูอะไรอย่างนี้
แล้วพอได้มาลองก็แบบเอ้ยสนุกชอบอะไรอย่างนี้

คือถ้าเอาวิกมาใส่ก็คือมิ้นท์ชะลิตา
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองนะคะ

ก็เลยขอกระแสถามถึงเรื่องหัวใจของสาวมิ้นท์กันสักหน่อย
เพราะว่าตัวหนุ่มม่อนเนี่ยสนิทสนมกับหนุ่มภูผาเป็นอย่างดี

ไม่รู้ว่าในสายตาของน้องชายหวานใจพี่สาวคนนี้จะเป็นอย่างไร

เราก็จับตาดูอยู่เรื่อยนะ

ก็อย่างที่มิ้นบอกคือไปไหนมาไหนเราก็ไปด้วยกันตลอดเนอ
เราก็เจอกันบ่อยเราก็สนิทกันเหมือนพี่คนนึงอย่างนี้ครับ

อันนี้มันต้องดูในระยะยาว